คุณผู้ชมพาไปที่จังหวัดชนบุรี
โจรเนี่ยค่ะเข้าไปก่อเหตุลักษัพในตลาดสด
แต่โจรคนนี้เนี่ยนะเดี๋ยวให้ไปดูคลิปก่อนนะ

คงปวดท้องหรือเปล่าไม่รู้อะ

ตักน้ำมาล้างอะไรเสร็จสับไปหั่นแตงโมกิน

หนักเลยเหรอ หนักเลยหนักเลย
ไหนคนนี้เหรอ ใช่ค่ะ

ผู้ชายอายุสักสี่สิบถึงสี่สิบห้าได้ก็ตัวใหญ่อยู่
ถอดกางเกงเลยนะอยู่ในตลาดสด เออ
แล้วนั่งถ่ายแบบนี้ถ่ายหนักแบบนี้

ขออภัยนะไม่รู้ว่าเขาปวดท้องหนักมากหรืออะไร
แต่คุณเป็นโจรคุณก็ผิดตั้งแต่ไปขโมยของแล้วอะเนาะ

อุจจาระที่ไหนหรอ
อ่านออกอากาศได้เหรอไม่กล้าอ่านไง

พอล้างเสร็จ ถ่ายเสร็จปุ๊บหิว ถ่ายถ่ายหนักเสร็จปุ๊บหิว ครับ อ่า
เมื่อสักครู่นี้จะเป็นภาพผ่าแตงโมนะฮะ ช่วงที่นั่งนั่งอยู่เมื่อสักครู่ ผ่าแตงโม อยู่ในตลาดไปผ่าแตงโมแล้วก็กิน
ตอนที่ล้างก้นตัวเองเสร็จเนี่ยไปหยิบมีดกับหยิบแตงโมเข้ามา ถ่ายเสร็จกินแตงโม
แล้วก็เดินเข้าไปในตลาดก็ไปขโมยของนี่แหละ เนี่ยเนี่ยไปหยิบแตงโมเข้ามาลูกหนึ่งแล้วก็มีดผ่า
แล้วก็ไปเดินขโมย ของ เป็นตลาดสดซึ่งมีหลายร้าน แล้วก็ไป เดินขโมยของอะ โอ้โห แล้วแบบ ตรงที่เอออุ้ยขออภัย พูดได้เปล่าวะเออ ตรงนั้นเลยอะ แล้วก็ผ่าตรงที่ เออ ครับ อืม
แล้วก็กินกลิ่นมันกำลังแบบกลิ่นดีมั้งเพิ่งถ่ายเสร็จ แม่ สักพัก
ถ้าทีวีเรามีกลิ่นรับกลิ่นได้นะ โอ้ยคือโจรโจรคนนี้เนี่ยนะเหมือนกับเออแล้วเขารู้ด้วยนะว่ามีกล้องวงจรปิดอะ
ตอนที่เขาไปขโมยของเอาไม้กวาดดันดันดันกล้องให้หันไปที่อื่นแล้วก็ขโมยของด้วยนะตอนขโมยนะตอนขโมยไม่ใช่ตอนนี้
เห็นตอนหลังแต่ไม่รู้ว่าตรงจุดนี้มีแต่ถ้าผมดูนะในภาพเนี่ยพอมาถึงเนี่ยผู้ชายคนนี้คนร้ายคน

คือผมดูแล้วเนี่ยคือคงไม่ใช่ว่า
ปวดแล้วก็จะต้องอุจจาระผมว่านะ
จะต้องเป็นเคล็ดหรือเป็นอะไรแบบลักษณะแบบว่า

มันเคยมีหลายเหตุการณ์นะที่ว่าคนร้ายจะอุจจาระทิ้งเอาไว้
เล่นของเอาไว้อย่างเงี้เหรอสะกดเอาไว้จะได้ไม่เห็น

พอนั่งปุ๊บเขาถ่ายเสร็จปุ๊บเขาล้างเลย
เขาไม่ได้ว่านั่งนานนานนั่งโอ้โหปวดท้องเหลือเกินจนแบบ
เสร็จเรียบร้อยเขาแป๊บเดียวแล้วเขาล้างเลยแล้วก็ลุกไป

เพิ่งรู้คุณภาคภูมิผู้เชี่ยวชาญเรื่องอุจจาระ

เหตุการณ์นี้นะเกิดขึ้น
ค่ำวันที่สิบเอ็ดธันวาคม

คือคนร้ายขับกระบะไปจอดข้างตลาด
แล้วก็เดินเข้าไปก่อเหตุขโมยของ

คนร้ายขโมยมีดไปเล่มหนึ่งขโมยแตงโมไปหนึ่งลูก
ก็เลยเปิดกล้องวงจรปิดดูว่ามันมีอะไรผิดสังเกตเพิ่มเติมมากกว่านี้หรือเปล่า
ก็เลยเห็นภาพเมื่อสักครู่นี้ล่ะค่ะว่านั่งถ่ายก่อน
แล้วก็ขโมยแตงโมนั่งกินอยู่ตรงนั้นนะคะแล้วคนร้ายก็ไปตระเวน
ขโมยของอีกหลายร้านในตลาดนะคะนายวรกิจวิรุณคุณการอายุหกสิบปี
เจ้าของแผงขายไข่ไก่บอกว่ามาเปิดร้านตอนเที่ยงทุกวันนะคะ
เมื่อรู้ว่ามีคนร้ายมาก่อเหตุขโมยของก็รีบไปดูของของตัวเอง
ของหายเหมือนกันพัดลมเพิ่งซื้อมาไม่ถึงสามเดือนห้าร้อยบาท
อันนี้ก็หายอันนี้ครั้งที่สองแล้วที่มีโจรเข้าไปขโมยของที่ร้าน
ก่อนหน้านี้เคยมีของหายไหมฮะ ก็นานแล้วเคยโดนงัดเก๊ะไปที ในเก๊ะมันก็จะมีพวกเศษตังค์ อาจจะสัก สี่ห้าร้อยน่าจะได้ เพราะมันมีอย่างอื่นด้วย มันเอาไปทั้งเก๊ะเลย อืม ครับ ครับ ส่วนเจ้าของแผงขายหมูสดค่ะ
เครื่องสไลด์หมูแผ่นห้าหมื่นกว่าบาทนะคะก็ต้องถอดไปเก็บทุกวัน
ไม่กล้าทิ้งเอาไว้ที่ร้านกลัวถูกขโมย
พ่อค้าแม่ค้าในตลาดส่วนใหญ่บอกว่าเดือดร้อนกันหนักมาก

ก็เลยอยากจะให้เจ้าของตลาดสดจัดหาแบบรอปภ.
เจ้าหน้าที่มาดูแลเฝ้าทรัพย์สินมาดูแลเรื่องของความปลอดภัยให้หน่อย
กลางคืนเนี่ยโจรมาก่อเหตุกันบ่อยตลาดเนี้ย
ก็ยังจับไม่ได้นะฮะ อาจจะเป็นวิชาของมันก็ได้ ยังจับไม่ได้